ด้วยข่าวจากศาลรัฐธรรมนูญคุณผู้ชมคะซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญวันนี้มีมติเอกฉันท์นะคะสั่งไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะที่ยื่นให้วินิจฉัยการส่งชื่อของนายพิธาว่าสามารถโหวตนายกรัฐมนตรีรอบสองได้หรือไม่จากการที่เลื่อนไปแล้วก็เพื่อที่จะไปหาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม
มนะคะ วันนี้สุดท้ายแล้วศาลก็มีมติสั่งไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ โดยศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่ารัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม ประกอบพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบหก นั้น มีเจตนาให้ศาลรัฐธรรมนูญคุ้มครองสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลจากการกระทำละเมิดโดยใช้อำนาจรัฐ แต่บุคคลที่จะมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญต้องเป็น

คำร้องเรียนได้ค่ะจากตรงนี้ศาลรัฐธรรมนูญจึงมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยและคำขอสั่งชะลอการโหวตนายกรัฐมนตรีออกไปจึงเป็นอันตกไปค่ะคุณผู้ชม นะคะอันนี้ก็คือประเด็น ที่มีการไปร้องโดยผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ ครับ อืม
ส่วนคำร้องที่ขอให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณาการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์
เป็นประมุขหรือไม่ ประเด็นนี้เนี่ยนะคะ สารรัฐธรรมนูญพิจารณาคำร้องของผู้ถูกร้องขอ
ขยายเวลายื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาครั้งที่สองออกไปอีกสามสิบวันค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวเรากำลังรอนะคะความเคลื่อนไหวจากทางรัฐสภา
นะคะในวันมุมัตินอมธาประธานรัฐสภาก็กำลังจะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับสื่อมวลชนนะคะ
กำลังรอเก็บข้อมูลจากตรงนั้นเดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรยังไง
ก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนี่คือบรรยากาศสดนะคะที่รัฐสภานะคะ
กำลังเตรียมการแถลงข่าวจากในวันโมฮัมหมัดนอมธา
และเมื่อคำสั่งของสารรัฐธรรมนูลออกมาในประเด็นนี้
การโหวตนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะมีขึ้น
ก็เดี๋ยวต้องดูด้วยนะคะ ว่ากำหนดการจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากนี้ค่ะ ฮะ